ก็มีรายงานล่าสุดมา เมื่อเช้านี้นะคะ ครับ
ซึ่งมีการส่งตัวนะคะไปที่โรงพยาบาลตำรวจกลางดึกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือล่าสุดเนี่ยนายแพทย์ใหญ่นะคะ
ก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะ
ถึงกรณีที่กรมราชธรรมได้มีการเคลื่อนย้ายตัวในทักษิณชินวัฒน์
เข้ารักษาตัวด่วนกลางดึกที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
บอกว่าตำรวจไม่ได้รับการประสานล่วงหน้า
เมื่อวานนี้ คุณทักษิณเนี่ยก็เข้ารับการรักษาตัว

แต่ว่าเกิดอาการแน่นหน้าอกกระทันหัน
ค่าออกซิเจนต่ำค่าความดันโลหิตสูงมาก
ทีมแพทย์ราชธรรมก็พยายามรักษาระดับความดันที่สูงแล้ว
แต่ว่าทำได้ไม่มากก็เลยลงความเห็น
ให้ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะก็
ความดันโลหิตสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรประหลอด
แล้วก็นำตัวไปที่ชั้น สิบสี่ ทันทีซึ่ง
ซึ่งตรงชั้นสิบสี่ที่พักรักษาตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย
เดิมเป็นใช้เป็นพื้นที่กักตัวผู้ป่วยโควิด
แล้วก็ปัจจุบันเครื่องปรับอากาศก็ใช้งานไม่ได้
ใช้พัดลมสองตัวระบายอากาศแทน
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด
แล้วก็ตอนนี้ทีมแพทย์กำลังอยู่ในขั้นตอน
นำประวัติการรักษาของคุณทักษิณที่ต่างประเทศมาศึกษา
แต่ว่ารายละเอียดตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
ก็ระหว่างการรักษาก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมราชธรรม
คอยดูแลสามคนนะคะอาการล่าสุดของคุณทักษิณเมื่อช่วงเช้า
จากการสอบถามทีมแพทย์ที่รักษาก็ดีขึ้นเล็กน้อยกว่าเมื่อคืนนี้
แต่ว่า ความดันก็ยังสูงอยู่
แล้วก็สามารถสื่อสารได้แต่ว่ายังเหนื่อยหอบ
ก็ตอนนี้อย่างที่เห็นแล้วค่ะงดเยี่ยมทุกกรณี
ถ้าญาติต้องการย้ายตัวไปโรงพยาบาลเอกชน
ก็จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของกรมราชธรรมนะคะ
เดี๋ยวราย ละเอียดเรื่องนี้เนี่ย เราจะมีเพิ่มเติมนะคะในข่าวช่วงต่อๆไปนะคะ ครับอืม ครับ